จริงค่ะเจ้าของเขาบอกโอ้โหมันหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ
มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเจ้าของเขาบอกเอาไฟฉายไปส่องอ่า
สุดท้ายผู้ก่อเหตุไหวตัวทันทิ้งกางเกงเอาไว้ให้ดูต่างหน้าค่ะ
นี่คือคลิปที่เจ้าของควายส่องไฟหานุ่มพิการที่ย่องไปขืนใจควายตัวเมียในคอกหลังบ้านนะคะ

แต่ทิ้งกางเกงในพาดไว้กับคอกให้ดูต่างหน้า
ในคลิปชาวบ้านพูดภาษาพื้นถิ่นน่ะนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าความหมายคืออะไร
แต่เนี่ยค่ะเป็นจังหวะส่องไฟอะแล้วเห็นไหมคะ
กงเนี่ยกางเกงในพาดอยู่แบบนี้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ

หกตำบลตรวจอำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินทร์ ข้อควายที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่หลังบ้าน ทำด้วยไม้ไม่มีหลังคาแบบนี้
คอกมีควายหกตัวในจำนวนนี้เป็นควายเพศเมีย
แล้วก็มีลูกด้วยนะคะอยู่แบบนี้ค่ะ
เจ้าของควายค่ะในกองสอนนนถือถุงพลาสติกใส่กางเกงในของคนร้าย
มาให้ทีมข่าวดูเลยนะคะ นางกองบอกว่ากลางดึกคืนวันที่ยี่สิบ อ่า
พฤศจิกายนได้ยินเสียงเหมือนมีคนโยนอะไรหรือตีอะไรอยู่หลังบ้านเนี่ย
เห็นไหมถุงพลาสติกใส่กางเกงในของคนร้ายมา ครับ
แล้วบอกว่าได้ยินเสียงควายร้อง แล้วเหมือนเสียงควายมันแตกตื่นนะคะ อืม
เพื่อนบ้านก็เดินมาบอกว่าทำไมควายมันร้องเสียงดังจังเลยไปดูหน่อยซิ ครับ
พอไปถึงพบผู้ชายคนนึงขอใช้เป็นนามสมมุติ
เรียกว่าในอุ้ยเขาพิการขาขวานะคะ
เป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละยืนเปลือยท่อนล่าง
อยู่ที่หางควายครับก็เลยตะโกนให้คนช่วย
อุ้ยเห็นท่าไม่ดีรีบเดินกระเพลกกระเพกไปแอบข้างต้นมะพร้าว
นางกองเลยตัดสินใจหยิบลูกมะพร้าวที่ตกอยู่อะค่ะครับ
โยนใส่เลย แต่ไม่ถูกตัวในอุ้ยนะ อ่า
ทีนี้หลานชายได้ยินเสียงรีบวิ่งมาดู
อุ้ยอาศัยความมืดวิ่งหนีกลับบ้านไป ครับ
นางกองบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อุ้ยเคยก่อเหตุมาขืนใจควายตัวเมียในคอกมาแล้วด้วย
แล้วตอนตอนที่ยายมาเห็นเนี่ยเขาเขา ล่อนจ้อนเลยมันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่มันจับนี่มันมันก็เงอะเงอะมันเมามั้ง มันจะออกไปได้บ้างไม่ได้บ้างยายก็เรียกตาตาลงมาช่วยหน่อยจับโจรหน่อยจับโจรหน่อยเนาะยายก็ ว่าอย่างนี้เนาะก็เลยเรียกหลานตรงนี้อีกเขาไม่ตื่นเนาะ อืมช่วยจับโจรหน่อยเร็วเร็วเร็วยายก็เรียกอย่างนี้พอดีเลยมันก็มุดออกมาทางนี้เนาะพอดีอ๋ออืม อืม อืม หลานบ้านนี้มันก็วิ่งมาเนาะ อืม ครับ

อ๋อ กางเกงมันก็อยู่ตรงนี้เนอะ อ๋อนี่คือกางเกงในของ เออมันก็พาดไว้ตรงนี้

กองบอกนะคะว่าในอุ้ยมีพฤติกรรมชำราวสัตว์หลายปีแล้วนะคะ

โดนกันบ่อยมากแล้วก็ชอบถ้ำมองหญิงสาวตอนอาบน้ำ
คนก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องให้มันไปถึงโรงพัก
เพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน นั่นไง
ก็เลยก่อเหตุไปเรื่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า

สุดท้ายเจ้าของควายไม่ยอมไปแจ้งความนะคะ
เพราะกลัวว่าไม่รู้จะมาก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวเดือนธันวาคมคนในหมู่บ้านที่เป็นผู้ชาย
จะต้องไปรับจ้างตัดอ้อยต่างจังหวัดเกือบทั้งหมู่บ้าน
เดือนธันวาคมในหมู่บ้านนี้แทบจะไม่มีผู้ชายหนุ่มอยู่เลยอะ

ก็กลัวว่าในอุ้ยจะมาก่อเหตุอีก อ่า
ทีนี้ค่ะตำรวจเรียกในอุ้ยมา

คุณผู้ชมคะในอุ้ยยอมรับจริงค่ะ

คืนเกิดเหตุดื่มเหล้าเมาแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยไปปลดปล่อยอารมณ์ในข้อควาย

ก็เลยรีบหนีกลับบ้านตัวเอง
สุดท้ายตำรวจก็ให้เจ้าของควายอะค่ะ
ได้คุยกับในอุ้ยผู้ก่อเหตุ
ในลักษณะเหมือนกับเจรจากลายเกลี่ยกัน
แล้วก็ไม่ได้เอาผิดในอุ้ยอีกแล้วอะค่ะ
บอกแค่ว่าถ้าในอุ้ยมาก่อเหตุ
ขืนใจควายอีกรอบนึงเนี่ยนะ

ยอมกันไปปล่อยไป
โอ้โหแต่ปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ
คือจริงมันมีข้อมูลในเชิงวิชาการเชิงการแพทย์
คนที่ชอบมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์อย่างนี้ค่ะ ครับ
เป็นความผิดปกติทางเพศ
และถือว่าป่วยต้องรักษา

แล้วถ้ามาก่อเหตุอื่นที่มันน่ากลัวกว่านี้
ไปถ้ำมองผู้หญิงอาบน้องอาบน้ำด้วย

เขาจะกลัวกับสิ่งที่วันนี้ถูกเหมือนกับถูกฆาตโทษเอาไว้

ยังไงคือหาทางพาเขาไปบำบัดรักษาเพิ่มเติมหน่อยดีกว่า